ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยหัวร้อนเหลือเกินนะครับมีคนขี่จักรยานยนต์ไป
ก็มีรถขับผ่านมาเขาก็บีบแร่เตือน
ได้ยินเสียงแตรไม่ได้นะฮะหัวร้อนอีกแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยขี่รถไล่ตามเข้าไปแล้วก็ไปทุบกระจกมองข้างเขาจนแตกนะครับ
นี่เป็นกล้องหน้ารถกระบะคันหนึ่งนะครับบนถนนสายพัฒนาการในกรุงเทพนะฮะ อ่า
ถึงทางกลับรถเนี่ยเดี๋ยวสังเกตให้ดีนะครับ
จะมีผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วแซงขึ้นหน้าไป
ทางด้านขวานะฮะ นี่นี่นี่ จังหวะตรงนี้เนี่ย ฟืบไปแล้วนะฮะ
ตรงนี้เป็นที่ห้ามกลับรถนะครับเพราะว่าเป็นจุดกลับของอีกฝั่งหนึ่งเขานะครับ
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะครับ เขาเลยบีบแตร่เตือนไปนะฮะ
แล้วก็ขับออกมาตามปกติ แต่สองคนนี้ขี่รถไล่ตามมาครับ
จังหวะกล้องของเขาไม่มีเสียงนะฮะมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงนี่นะครับ
ดูขี่ไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ โอ้โหดูสิ
แล้วเหมือนกับคนซ้อนท้ายเนี่ยพยายามจะชูอะไรบางอย่างขึ้นมาสองครั้งนะครับ
ลักษณะคล้ายๆกับขวดน้ำ ชูนี่นี่นี่นี่ จะเคลี้ยงหรือยังไงหรือ นี่
ทำท่าจะเครื่องใส่แต่ไม่ได้เครื่อง ชูขึ้นมานี่เห็นไหมฮะ อ่า
จังหวะที่ไปติดไฟแดงเนี่ยนี่อันนี้มีเสียงแล้วนะฮะมีคลิปนี่
ปุ๊กเข้าไปแล้ว นี่เห็นไหมฮะ ทุบกระจกมองข้างของเขาทางฝั่งซ้าย
กระจกเขาแตกเลยนะครับแล้วก็ขี่รถฝ่าไฟแดงออกไปอีก
นี่เห็นไหม นั่นเท่ากับว่ากลับรถในจุดที่ห้ามกลับ
วกกันน็อกก็ไม่ใส่แผ่นป้ายทะเบียนก็ไม่ติดฝ่าไฟแดงอีก
โหแต่ละอย่าง ค่ะ ไม่รวมทำลายทรัพย์สินอีกนะ
เหตุการณ์นี้ทางรถคันที่เป็นผู้เสียหายก็เอาคลิป ส่งไปให้เพจ
เพื่อเตือนภัยด้วยแล้วก็เผื่อใครเห็นจะได้แจ้งเบาะแสผู้ชายสองคนนี้ด้วย
แล้วเจ้าตัวก็คงเห็นแล้วล่ะญาติพี่น้องคงรู้แล้ว
เพราะว่าหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ เห็นหน้าเห็นตาชัดเลยนะครับ
คุณนัทธวัฒน์ เป็นผู้เสียหายนะครับอยู่ที่พระพุทธบาทสระบุรีนะฮะ
นี่ฮะเจ้าของรถนะครับ บอกว่ากระจกมองข้างฝั่งซ้ายเนี่ยแตกนะฮะ
เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้ นี่กระจกฝั่งนี้นะครับ
คุณนัทวัฒน์ไปกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวอายุสิบสามปี
ขับรถออกจากคอนโดแถวพัฒนาการกรุงเทพจะไปกินข้าวกัน
ระหว่างทางไปเจอรถของคู่กรณี
ลักไก่ก็อย่างที่เห็นกลับรถในที่ห้ามกลับ
ก็บีบแร่เตือนเพราะแซงขวาขึ้นมาด้วย

จนกระทั่งคู่กรณีเนี่ยขี่รถไล่ตามมานะครับ
แล้วพอได้จังหวะก็เอาขวดเนี่ยมาทุบกระจกมองข้างจนแตก
ซึ่งยืนยันว่าอยากให้ทุกคนใจเย็น
เวลาได้ยินเสียงแตรเนี่ยเขาบีบเตือน

แต่คุณเนี่ยแบบไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยทำผิดแบบไหนอย่างไร
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

พวกนี้มันก็ต้องป้องกัลไว้ก่อน
ถ้าไม่ให้มีก็ไม่ต้องให้ใช้แต่ไปเลย

ให้รถทั่วประเทศไม่ต้องมีแต่

แต่ทุกวันนี้เราก็แทบไม่ไม่บีบแตรกันแล้วนะ
ใช่คือบีบแรร์ก็เตือนจริงก็ป้องกันอุบัติเหตุเนอะ
เหมือนกับเราต้องไปยอมแพ้ไอ้พวกที่มันที่มันหัวร้อน
พวกที่มันไม่เคารพกฎจราจรไปในตัวอย่างนี้หรอ
กลายเป็นบีบแรร์แล้วทำไมไม่ได้เลยเหรอ

ตำรวจบอกว่าติดต่อไปหาคุณนัทวัฒน์แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะเร่งตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ